กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค้นพบพันไม้ชนิดใหม่ของโลก แปด ชนิด
กระจายพันธุ์อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศไทย
โดยเฉพาะบริเวณดอยหัวหมดอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นแหล่งที่พบพืชชนิดใหม่ของโลก
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมากกว่า สิบ ชนิดนะครับ
โดยนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เปิดเผยว่านักวิจัยจากสำนักงานหอพันไม้และนักวิจัยชาวต่างชาติ
ร่วมกันศึกษาวิจัยพันไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ประเทศไทย
สามารถค้นพบพันไม้ชนิดใหม่ของโลกจำนวน แปด ชนิด
ซึ่งแต่ละชนิดพบในพื้นที่ป่าที่แตกต่างกัน
โดยพันไม้ชนิดใหม่ แปด ชนิดนะครับประกอบไปด้วย
ต้นช้องเจ้าฟ้าซึ่งค้นพบตามเขาหินปูน

จนถึงดอยหัวบดอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง

แล้วก็เป็นแหล่งที่พบพืชชนิดใหม่ของโลก
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจำนวนมากกว่า สิบ ชนิด

ซึ่งก็พบตามป่าผลัดใบทางภาคเหนือ

มีรูปร่างและขนาดของใบใกล้เคียงกับแผ่นดินเย็น

แต่ว่าใบไม่มีแถบสีม่วง
แล้วก็เป็นกล้วยไม้ที่พบมานาน
แต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญศึกษาอย่างจริงจัง
ชะนูดต้นแก่งกระจานที่พบขึ้นตามป่าดิบเขา

อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ก็มีลักษณะเด่นนะครับที่ผนังผลชั้นใน
มีขนหนาแน่นก้านใบมีต่อมที่ด้านในกลวง
จากนี้ก็ยังพบต้นยมหินปูน
ที่ขึ้นอยู่ตามซอกหินปูนที่บริเวณสวนสวรรค์
วรรณอุทยานสวนหินผางามอำเภอหนองหินจังหวัดเลย

ก็พบตามเขาหินปูนในแถบจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่
ย่าคางเลื่อยเขาใหญ่พบขึ้นตามป่าดิบเขา
โดยเฉพาะบริเวณเขาเขียวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ย่าคางเรือตะนาวศรีค้นพบบริเวณเขาหินปูน
บริเวณอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

พบในป่าดิบชื้นบริเวณสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย
และสวนพฤกษศาสตร์เขาช่องจังหวัดตรัง